และหลังจากที่เกิดกรณีนี้ขึ้นมานะคะ
ทางนักแสดงสาวที่ถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้อง

วันนี้พร้อมด้วยกับคุณโบเบนจสิริ

หลังจากที่ถูกโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการไปสั่ง
กาดทำร้ายร่างกายลูกชายของผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามสิบ
แต่วันนี้ค่ะไม่มีคุณบอลกฤษณะแฟนหนุ่มนักธุรกิจ
ที่มีกระแสข่าวว่าเป็นหุ้นส่วนของร้านนั้นเดินทางมาด้วยนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่ช่วงเย็นที่ผ่านมา
มีสื่อมวลชนไปปักหลักรอติดตามการแถลงข่าว
ของดาราสาวอุ้มลักษณะและบอลกฤษณะแฟนหนุ่มนักธุรกิจ

ทำร้ายร่างกายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสัน
นักศึกษาชั้นปีที่สี่ของมหาวิทยาลัยพายัพ
ลูกชายของผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด

เมื่อถึงเวลาที่ได้นัดแถลงข่าวค่ะ
บอลกฤษณะนั้นไม่ได้เดินทางมาด้วยนะคะ
มีเพียงแค่อุ้มลักษณะและเพื่อนนักแสดงอย่างโบเบนจสิริ
พร้อมด้วยทนายความที่เดินทางมา
อุ้มลักษณะก็บอกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น
ว่าเธอและเพื่อนๆทานอาหารกันตามปกติ
ช่วงที่เกิดเรื่องบริเวณหน้าห้องน้ำพวกเธอไม่ทราบ

กลุ่มของพวกเธอนั่งอยู่ชั้นดาดฟ้า
อีกทั้งกำลังจะกลับกันอยู่แล้วค่ะ
เธอได้ให้น้องๆนักแสดงอีกกลุ่มกลับไปก่อน
นักแสดงรุ่นน้องกลุ่มนั้นจึงไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
อกจากนี้ดาราสาวยังยืนยันว่าไม่ได้เป็นสาเหตุ
ทำให้เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกัน
ไม่ได้มีอภิษฎอะไรเหนือดาราคนอื่น
อีกทั้งไปไหนมาไหนไม่เคยมีกาดส่วนตัว
และก็ไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นว่าบอลกฤษณะแฟนหนุ่มของเธอตะโกนข่มขู่ใคร
ขณะที่นายสารกาวิชัยทนายความส่วนตัว
ก็พูดถึงกรณีของบอลกฤษณะที่ไม่ได้มาร่วมแถลงข่าวด้วย

แต่ก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับตำรวจถ้าหากเรียกไปสอบสวนในฐานะพยาน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีหมายเรียกของตำรวจมาค่ะ